ดูหน่อยละกันนะคะว่าที่ไหนเขามีเลขเด็ดอะไรกันบ้าง

ชาวบ้านเอาผ้าแพร่เจ็ดสีพวงมาลัย
จุดทูปกราบไหว้ขอเลขเด็ดจากต้นกล้ามปูใหญ่
ขนาดหกคนโอบอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
อยู่ที่ลานอเนกประสงค์ริมกว้านพยาว
โรยแป้งกันไปลูบถูตามลำต้น
ใครเห็นอะไรตรงไหนก็ไปช่วยกันดูช่วยกันส่อง
ถ่ายเก็บเอาไว้ส่งต่อให้เพื่อนช่วยกันตีอีกรอบนึง

เห็นเลขไหม ไม่รู้ดิฉันไม่เห็นอะ

อีกที่หนึ่งอยู่ที่ระยองค่ะ
เขาบอกว่ามีกล้วยตานีแทงปลีออกมากลางลำต้น
ที่บ้านเลขที่สองหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งเก้าในอำเภอบ้านฉาง
เจ้าของบ้านถูกรางวัลมาสองงวดแล้วนะคะ
งวดนี้เจ้าของบ้านออกไปดูปลีกล้วยเห็นคล้ายกับเลขศูนย์ หนึ่งหรือหนึ่งศู
แล้วก็นั่งนับผลกล้วยที่ออกมาได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งผลพอดี
อะมากอะเนี่ยเขานั่งนับกันอย่างนี้เลยอะ
อ้าวใครอยากไปนับเพิ่มก็ไปนับกันได้เนอะ
เขาคิดว่าแม่ตานีน่าจะมาให้โชคลาภอีกรอบหนึ่ง
เจ้าของบ้านก็เลยย้ำนะคะว่าเออเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ก็จะเก็บไว้แบบนี้แหละต่อให้กล้วยสุกก็ไม่ตัด
ให้มันอยู่ของมันแล้วก็สิ้นอายุไขของมันไปเองก็แล้วกัน
ผมปิดท้ายที่อ่างทองนะฮะ
แม่แก้วเรือนทองต้นตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์นี่

เพราะว่าได้โชคลาภมางวดที่ผ่านมานะฮะ
ชาวบ้านก็ทยอยไปกราบไห้งวดนี้ไปขอเลขเด็ดกันซะหน่อย
แล้วก็ไปส่องน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ตีเลขกันอย่างต่อเนื่อง
ส่วนใหญ่ก็เห็นเลขอะไรก็ต้องอาศัยจินตนาการนะฮะ

จินตนาการสำคัญกว่าความไม่รู้

ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่คุณผู้ชมโชคดีกันทั่วหน้าแล้วกัน